อุบัติเหตุกันต่อเลยนะคะเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่ถนนพระรามสามนะคะ
เป็นรถบรรทุกหกล้อค่ะเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็ไปพุ่งชนคนที่เดินอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
อุบัติเหตุที่เขาบอกว่าหลังจากเกิดแล้วภาพค่อนข้างสยดสยองนะคะ
เพราะว่าคนที่ถูกรถชนร่างขาดเป็นสองท่อนนะคะ
ตรวจสอบพบว่าเป็นชายเร่ร่อนตอนนี้กำลังติดต่อญาติเข้ามารับศพอยู่นะคะ
ตำรวจนครบานบางโพงพางเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนพระรามสามแขวงบางโพงพางเขตยานาวาค่ะ

แล้วจากนั้นถลายต่อไปชนคนเดินเท้าเสียชีวิต
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พอไปถึงไปเจอรถบรรทุก

ขวางสองช่องทางการจราจร
ห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนะคะ
สภาพถูกชนจนร่างขาดออกเป็นสองท่อน
สอบสวนเบื้องต้นนายสุริยาให้การว่า
ขณะที่ขับรถบรรทุกบรรทุกถุงปูนซีเมน
จากบริษัทแห่งหนึ่งในปฐุมธานี
จะเอาไปส่ง โดยมีลูกชายอายุ สิบสี่ ปีนั่งมาด้วยนะคะ
กระทั่งถึงช่วงนี้ช่วงที่เกิดเหตุเป็นถนนพระรามสาม

กำลังจะเปลี่ยนเลนเข้าสู่เลนช่องขวา
แต่เขาไม่รู้ว่าจุดนั้นเลนช่องขวา
มันเป็นเลนเดินรถของรถโดยสารด่วนพิเศษ
รับว่าตอนนั้นขับมาเร็วนะคะ
ทำให้รถเสียหลักไปชนกับแท่งแบรีเออร์
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าขับรถชนคนเสียชีวิต
จนกระทั่งลงมาจากรถแล้วพบร่างของผู้เสียชีวิตค่ะ
ขณะที่จากการสอบถามนางปลิวภูมิลาอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
ปลิวเนี่ยตั้งร้านขายน้ำอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ

แต่ชอบมาขอข้าวกินขอน้ำกินเป็นประจำเลย
ก่อนเกิดเหตุขณะกำลังเตรียมของอยู่หลังร้าน
ได้ยินเสียงโครมอย่างจังค่ะ
รีบวิ่งออกไปดูเห็นรถบรรทุกหกล้อ

โดยที่คนขับและลูกชายอยู่ในรถ
ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรมากนะคะ
ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรง

จนกระทั่งมาเจอร่างคนนอนอยู่บนพื้น

เพราะเมื่อเห็นศพรู้ทันทีว่าเป็นชายเร่ร่อน
ชอบเข้ามาขอข้าวขอน้ำกินอยู่เป็นประจำนะคะ

บอกว่าก่อนหน้านี้เคยเตือนผู้ตายหลายครั้งแล้ว
อย่าลงไปเดินบนถนนให้มาเดินบนทางเท้า
เพราะรถมันเยอะกลัวเขาจะถูกเฉียวถูกชน
แต่ว่าสุดท้ายก็มาเกิดเหตุขึ้นนะคะ
พนักงานสอบสวนสนบางโพงพางแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถ
บรรทุกในข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาทำให้เสียทรัพย์ค่ะ

ส่งตรวจพิสูจน์ที่ฝ่ายนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์

ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ